อินโดนีเซียได้เริ่มการให้วัคซีนใหม่
กับเด็กเกือบ สองร้อย คน
พร้อมกับเปิดเผยนะครับว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับ

ถูกจับกลุ่มไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสาม คน
ทางการอินโดนีเซียเปิดเผยนะครับว่าได้ควบคุม
ตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตวัคซีนปลอมจำหน่ายให้กับสถานพยาบาลต่างๆในประเทศแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสาม คน
ขณะที่การสืบสวนถึงการแพร่กระจายของวัคซีนปลอมยังดำเนินต่อไป
โดยการสืบสวนนี้มีขึ้นหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วมีการเปิดเผยนะครับว่า
วัคซีนป้องกันบาธยักษ์และวัคซีนป้องกันโรคไอกรน
ซึ่งการขายวัคซีนปลอมเหล่านี้ก็ดำเนินมาเป็นเวลากว่า สิบ ปีแล้ว
การเปิดเผยครั้งนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับสาธารณชน
เฉพาะบรรดาพ่อแม่ที่กังวลนะครับว่าลูกของตัวเอง
อาจจะได้รับการฉีดวัคซีนปลอมเข้าไป
ขณะที่ประธานธิบดีโจโควิโดโดของอินโดนีเซีย
ก็เรียกร้องให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนก
โดยระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเป็นเวลานานแล้ว
และจำเป็นต้องใช้เวลาในการสืบสวนต่อไป
เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงว่ามีใครได้รับอันตราย
หรือว่าผลกระทบจากวัคซีนปลอมเหล่านี้หรือไม่
ส่วนในวันนี้นะครับสถานพยาบาลในกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย
ก็ได้เริ่มการฉีดวัคซีนใหม่อีกครั้ง
ให้กับเด็กเกือบ สองร้อย คนที่ได้รับวัคซีนปลอม
โดยผู้ปกครองเด็กต่างกังวลว่าวัคซีนปลอมจะส่งผลกระทบ
ต่อสุขภาพของเด็กแต่ว่าเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่า
จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีเด็กเจ็บป่วยหรือว่าเสียชีวิต
จากการที่รับวัคซีนปลอม
ส่วนกระทรวงสาธารณสุขก็ยืนยันนะครับว่า
ที่ฉีดให้กับเด็กอายุต่ำกว่า สอง ปี
แล้วก็เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษา
ภายใต้โครงการของรัฐบาลปลอดภัย
และจำนวนวัคซีนปลอมที่หมุนเวียนอยู่ในตลาด
ก็มีไม่เกินกว่าร้อยละหนึ่งของวัคซีนทั้งหมดในอินโดนีเซีย
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับไทยรัฐจอบประเด็นได้เคยนำเสนอ
เกี่ยวกับปัญหาการฉีดวัคซีนในประเทศมาเลเซียมาแล้ว
โดยในผู้ปกครองในประเทศมาเลเซียตอนนี้เริ่มมีแนวโน้ม
ไม่ต้องการที่จะให้เด็กนั้นไปรับวัคซีน
เนื่องจากเหตุผลที่จะกลัวผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น

รวมไปถึงวัตถุหรือว่าวัสดุต่างวัตถุดิบในการทำวัคซีน
ทำให้กระทรวงสาธารณสุขของมาเลเซีย
ต้องเร่งทำความเข้าใจกับบรรดาพ่อแม่
เนื่องจากว่ามีเด็กนะครับที่ได้ป่วย
เป็นโรคที่สามารถป้องกันด้วยวัคซีนตอนนี้
มีเด็กป่วยด้วยโรคเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นในมาเลเซียครับ